ตอนแรกอาจารย์เป็นหนึ่งก็โพสต์ในเฟซบุ๊ก
ว่าใครรู้จักพีชมีเบอร์โทรศัพท์ไหม

สุดท้ายก็ไปมอบป้ายด้วยตัวเองจริง

คำว่ารวยเนี่ยค่ะให้ที่แผงขายลอตเตอรี่

บอกว่าห่วงจุ้ยของแผงขายลอตเตอรี่ของพีชเนี่ยนะ
ห่วงจุ้ยดีมากข้างเป็นห้องน้ำ
มีน้ำเนี่ยถือว่าดีอย่างนี้

อยู่ตรงกลางอะไรอย่างนี้คือดีแล้วเนี่ย

สองสามวันขายได้โอ้โหเกือบล้านนะคุณเขียนมาสอน
ก็รวยจริงแต่ถูกดำเนินคดีแบบนี้มันคุ้มเหรอ
สงสัยจะไฟดับน้ำน้ำไม่ไหลไฟดับ
ไม่คุ้มเลยคนก็เลยไปถามอาจารย์เป็นหนึ่งไงว่า

พอโป๊ะแตกแล้วแบบนี้อาจารย์จะว่ายังไง
ฟังเสียงอาจารย์ดูค่ะ
เพราะในหลายๆสังคมในกระแสต่างๆพอเราดูในในตอนแรกเนี่ยเป็นสิ่งที่น่าชื่นชมดังนั้นเนี่ยพอน่าชื่นชมอาจารย์ก็พยายามติดต่อเพื่อเพื่อที่จะให้กำลังใจอะฮะสำหรับคนที่ดี ให้กำลังใจสำหรับคนที่เขาทำความดีเท่านั้นเองก็พยายามติดต่อพอติดต่อปั๊บเนี่ยอาจารย์ก็บอกด้วยเจตนาต่างๆเนี่ยเดี๋ยวจะไปให้นะ
นะคะ เพราะว่าเธอเป็นคนดี ฉันปลื้มเธอเหลือเกิน ก็เลยมีการมอบเลี้ยงลงไปรวยให้กัน เท่านั้นเองค่ะ
เราก็กลัวกังวลเหมือนกันว่าพอไปแล้วเนี่ย
จะถูกสังคมมองว่าเราจะเกาะกระแสหรือเปล่า
ซึ่งความเป็นจริงอย่างที่บอกทุกคนคงมองว่า

แต่ก็ด้วยความที่มันรอนานแล้วจะทำไง
ก็ด้วยความที่เราก็มีภารกิจก็เลยลงจากการไปให้
พอเดินไปปั๊บก็มีคำถามเรื่องฮวงจุ้ยเกิดขึ้นนะคะ

ด้วยศาสตร์เนี่ยนะคะมันมี pattern ที่ชัดเจนคือ
หน้าน้ำหลังภูเขาในความถูกต้องมันเป็นแบบนี้
ในตำราทุกตำราถูกวางแบบนี้อยู่แล้ว
แต่บังเอิญคือไอ้คนผู้อยู่อาศัยสิเราไม่รู้ได้
ถูกไหมฮะแต่หลักฮวงจุ้ยมันถูกไง
ฝั่งซ้ายขวาไฟซ้ายน้ำหลังภูเขา
สิ่งเหล่านี้ถูกตำราถูกเขียนไว้ถูกต้องแล้ว
แต่อย่างที่บอกว่าไอ้คนอยู่เนี่ยเราไม่รู้หรอกว่าคนอยู่เป็นยังไง
แต่อาจารย์ก็รู้สึกแค่แค่แค่แย่ในความรู้สึกว่า
มันไม่น่าเลยเท่านั้นเองกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แต่ก็ไม่ได้เสียใจกับการที่เราทำความดี
แล้วเจอแบบนี้เพราะสุดท้ายเนี่ยบทลงโทษของเขาเนี่ย

เขาเกิดกับสิ่งที่เขาทำแล้วล่ะค่ะ
แต่อาจารย์เป็นหนึ่งก็บอกว่าสำหรับเรื่องที่เกิดขึ้น

ว่าต้องคิดให้รอบครอบมากยิ่งขึ้น
แล้วก็ยืนยันว่าไม่ได้มีส่วนรู้เห็นอะไรกับพีชเขาด้วยนะ
ก็แค่อยากจะไปชื่นชมคนที่เขาซื่อสัตว์แค่นั้นเองค่ะ
ชาวเน็ตก็สงสัยว่าป้ายมงคลที่เขียนว่ารวยอะค่ะ
ที่อาจารย์เป็นหนึ่งไปมอบให้ด้วยตัวเองป้ายนี้อาจารย์จะเอาคืนไหมอะ เออเอาไหม
อาจารย์บอกว่าไม่เอาคืนแล้วนะคะ
เพราะว่าไม่ได้ทำขึ้นเพื่อขายทำขึ้นเพื่อการกุศล
ให้ไปแล้วก็ถือว่าจบกันไป
เรื่องที่เกิดขึ้นก็ไม่ได้ติดใจอะไร
เพราะเชื่อว่าคงได้รับผลกรรมจากสิ่งที่ทำลงไปนะคะ ครับ
ก็มอบให้ปั๊มเข้าไปแล้วกันนะ
หรือไม่ก็เจ้าของรายใหม่ที่จะมาเช่าที่ค้าขายนะ